ราม่าครับที่บอกว่าดราม่าเพราะว่าเมื่อคุณผู้ชมฟังแล้วนะ
อาจจะมีความเห็นต่างกัน อาจจะคิดต่างกันต่างคนต่างคิดแล้วนะ ค่ะ
เพราะว่าแม่ค้าส้มตำคนหนึ่งเขาอยู่ในหมู่บ้านนะ
เขาร้องเรียนว่าโดนกรรมการหมู่บ้านกลั่นแกล้ง
ไม่ให้รายเดอร์เนี่ยเข้ามารับอาหารเพราะว่าแกเป็นแม่ค้าไง
จะส่งไปขายที่อื่นก็ไม่ได้เพราะรายเดอร์มารับไม่ได้
แล้วเขาก็อัดคลิปมาเลยฮะ เราโดนคณะกรรมการหมู่บ้านแกล้งนะคะ ว่าแบบว่าให้ยุติการขาย ไม่ให้พ่อแม่หนูทำ ไม่แล้วทำไม
คนที่ถ่ายเนี่ยคือรายเดอร์ส่งอาหารนะครับถ่ายเอาไว้
โสธรแซ่บนัวเป็นร้านขายส้มตำ
และอาหารอีสานทั่วไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

รายเดอร์ทุกคนถ้าจะมารับอาหารในนี้

ทีมข่าวไปพูดคุยกับเจ้าของร้าน
จากว่าไม่มีทุนไปเปิดร้านข้างนอก
ทำอาหารขายมันซะเลยแบบเดลิเวอ
แต่ก็ไม่ได้ให้ตั้งโต๊ะหรือว่าให้นั่งในร้านนะครับ
ปรากฏว่าโดนหมู่บ้านเนี่ยห้ามครับ

มันโดนกันแกล้งกันหรือเปล่า คนจะขายของเนี่ยขายไม่ได้เลย
แต่คำถามว่ากลั่นแกล้งจริงหรือไม่นั้น ทีมข่าวเราโทรไปคุย
กับผู้จัดการหมู่บ้านครับผู้จัดการเล่าแบบนี้จริงแล้ว
เนี่ยนะ ถ้าหากไปดูในสัญญาจะเห็นระบุไว้ชัดเจนเลยว่า หมู่
ซื้อเนี่ยนะใช้เป็นที่พักอาศัยเท่านั้น ก่อนหน้านี้มีลูกบ้านหลาย
ปัญหาที่มันเด็ดขาดต่อไปครับ โอ้นี่แหละฮะดราม่าเลยไม่รู้ว่า คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงว่า เห็นใจคนในหมู่บ้านที่เป็นพ่อค้าแม่ขายหรือเปล่าหรือว่า ก็เข้าใจว่าเอ้ยหมู่บ้านเขาก็มีระเบียบในสัญญาไว้ชัดเจนนะ อืม อืม อืม อืมอืม